ที่หนองขามชนบุรีค่ะคุณผู้ชมตำรวจเนี่ยเขาได้รับแจ้งบอกว่า
มีเหตุยิงกันก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบเหตุการณ์เกิดขึ้น
ช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะคะตำรวจสพนขามลงพื้นที่
ไปเลยค่ะ ไปดูจุดเกิดเหตุที่เกิดเหตุเนี่ย
ทราบชื่อคือนายนรงชัยรักษายศอายุ ยี่สิบแปด ปี เป็นชาวอำเภอทุ่งสง นครศรีธรรมราช อยู่ในสภาพนอนหงายค่ะ
บริเวณคิ้วขวามีบาดแผลชะกันถูกยิงด้วยอาวุธปืน
ลูกโม่ขนาดจุดสามแปดหนึ่งนัดกระสุนฝังในบริเวณเบ้าตาเลยนะคะ
ได้รับบาดเจ็บสาหัสจึงรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลโรงพยาบาล
พารามแหลมชะบังค่ะใกล้กันไปพบอาวุธปืน
ซึ่งอยู่ในสภาพปอก ปากกระบอกปืนเนี่ย หันมาค่ะ
มีกระสุนคาอยู่ที่ปากกระบอกด้วยเจ้าหน้าที่เก็บไว้เป็นหลักฐาน
ไปพบอีกคนหนึ่งก็คือนายสมนึกรักทองสุกอายุสี่สิบหกปี
เจ้าของร้านยืนให้การคือตอนแรกเนี่ย
ตำรวจเนี่ยได้รับแจ้งบอกว่ามีคนยิงกันแต่พอให้การเนี่ย
สมนึกเล่าแบบนี้คนละเรื่องเลยค่ะก่อนเกิดเหตุขณะที่ตนเองกำลังจะปิดร้าน
ระหว่างนั้นนายนรงชัยเดินเข้ามาภายในร้านแล้วก็บอกว่า
ขอทำอะไรหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวปิดร้าน คืออาสาจะปิดร้านให้ ค่ะ
ตนเองก็เลยเดินออกไปกินข้าวต่อมาได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดปั้ง
พบว่านายนรงชัยนอนแน่นิ่งไปแล้วนะคะก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบค่ะ
เขาบอกมาขอทำอะไรหน่อยนึง แล้วเขาก็มาทำ
แล้วก็ยินเสียงปืนครับ ได้ยินเสียงกี่นัดพี่ นัดเดียว
ได้ยินเสียงปั้งอะไม่รู้เสียงปืนหรือเสียงอะไร ก่อนหน้านั้นเขาเขามาขอว่าขอพี่ว่า
ขอทำอะไรขอใช้เครื่องมือแป๊บนึง
แล้วพี่ก็เลยออกไปกินข้าว แต่ไม่รู้ว่าเขาทำอะไร อ่าใช่
คนที่เขาเห็นเหตุการณ์เนี่ยนะคะ ก็คือเด็กชายอายุสิบสามปีบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยเห็นชายวัยรุ่นคนหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์มาหานายนโรงชัย
แล้วก็ยื่นอาวุธปืนดังกล่าวให้หลังจากนั้นก็เห็นนายนรงชัย
เดินเข้าไปในอู่ ไปทำอะไรสักอย่างเนี่ย สักพักหนึ่งไม่นานค่ะ
ก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นจนกระทั่งเกิดเหตุแบบนี้ขึ้น
ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจเอาล่ะก็ยังตรวจสอบไม่ได้ว่าเกิดจากอะไร
ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดพบชายวัยรุ่นนะคะ
เสื้อสีแดงกางเกงยีนสีดำนี่นี่คันนี้นะ
ขี่รถมอเตอร์ไซค์ยามาฮ่ามีโอสีแดงไม่ทราบ
หมายเลขทะเบียนขี่มายังจุดเกิดเหตุจริง
เบื้องต้นตำรวจสันนิษฐานว่าผู้ได้รับบาดเจ็บเนี่ย
น่าจะเข้ามาทำการกลึงอาวุธปืนนี่ไง แล้วเกิดพลาดท่าปืนลั่น
ปืนพี่ลั่นไปเองปืนลั่นเข้ากระบอกตาขวา
จนทำให้กระสุนเนี่ยมันฝังในอย่างไรก็ตามค่ะ
ก็ต้องมีการตรวจสอบสอบปากคำคนที่อยู่ในเหตุการณ์
รวมถึงต้องดูด้วยว่าอาวุธปืนเป็นของใครกันแน่
วัยรุ่นเนี่ยเอามาให้นายนรงชัยเนี่ย
เป็นของใครแล้วถูกกฎหมายหรือไม่นะคะ

ว่าสุดท้ายแล้วเกิดจากความประมาทของตัวเองหรือเกิดจากอะไร
เดี๋ยวรอตรวจสอบเรื่องนี้ให้นะคะ